เกิดเหตุคานปูนน้ำหนักกว่าสี่สิบตัน
ถล่มลงมาใส่ป้อมตำรวจที่บางใหญ่นนทบุรี
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายด้วย
ตำรวจสภบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีก็รับแจ้งนะครับ
มีคนตกลงมาจากที่สูงพร้อมกับคานซีเมนคานปูนขนาดใหญ่น้ำหนักสักสี่สิบตันได้
ที่บริเวณตู้ยามป้อมตำรวจทางหลวงถนนกาญจนาพิเศษนะครับ
ที่ตำบลเสาทงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
จุดเกิดเหตุเป็นตู้ยามบริการทางหลวงครับก็เสียหายไป
อย่างที่เห็นคานปูนค่อนข้างหนักทีเดียวครับ
บริเวณห้องวิทยุลานจอดรถห้องน้ำ
คานปูนทับนะครับนะฮะแน่นอนนะฮะ
คารอันนี้เป็นการรองรับโครงสร้างนะฮะการก่อสร้างโครงการทางหลวง
พิเศษนะยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้วก็ระหว่างเกิดเหตุเนี่ย
เขามีการนำรถเคนยกขึ้นไปเอาคานนี้ไปประกอบ
เป็นทางวิ่งด้านบนนะฮะคุณผู้ชมกับยอดเสาแต่มันหลุดออกมาจากเครน
แล้วก็ตกลงมาด้านล่างพร้อมกับคนงานหนึ่งคนก็เป็นเหตุทำให้คนงาน
คือนายกิจสดามรือชาอายุยี่สิบห้าปีบาดเจ็บนะทางที่เอวแล้วก็ที่หลังต้องรีด
นำตัวส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นบริษัทผู้รับเหมานะครับ
ก็มีการเร่งเก็บกู้ซากทั้งหมดออกไปแล้วก็เคลียร์พื้นที่ส่วนความเสียหาย
อยู่ระหว่างการประเมินและสาเหตุก็ต้องมีการตรวจสอบต่อไป
ว่าเกิดจากอะไรแล้วก็ต้องรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วย
รวมทั้งต้องตรวจสอบว่าโครงสร้างที่ก่อสร้างต่อไปนั้นมีความมั่นคงแข็งแรง
สามารถดำเนินโครงการได้ต่อไปหรือไม่นะครับ